แต่พวกเขาก็บอกว่ายังมีข้อที่ต้องปรับปรุงนะครับ
ก่อนจะดวนกับทีมชาติไทยในวันเสาร์นี้ครับ

ที่เปิดบ้านชนะติมอร์ สามต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา
ว่าเกมรับคือการบ้านที่เขาและลูกทีมต้องเร่งแก้ไข

สาม ซึ่งอินโดนีเซียยังเล่นเหมือนขาดความกระตือรือร้น
แต่หลังจากถูกติมอร์ขึ้นนำนะครับ
ก็เหมือนได้แรงกระตุ้นให้กลับมาเล่นดีขึ้น
ก่อนจะคว้าสามคะแนนที่ต้องการ
ชักตีกล่าวอีกว่านัดหน้าจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ
เนื่องจากไทยแสดงให้เห็นในนัดแรกแล้วว่า
มีเกมลุกที่ดุดันจากการถล่มติมอลไปถึงเจ็ดต่อศูนย์
ดังนั้นลูกทีมจะต้องมีสมาธิและมีความมุ่งมั่นตั้งแต่ต้นเกม
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าอินโดนีเซียได้ขอตัวให้แฟนบอลของพวกเขา
เพิ่มจาก สามพัน ใบเป็น ห้าพัน ใบ
อยากเชิญชวนให้แฟนบอลชาวไทยเข้ามาเชียร์ที่สนามกันมาก
หากขาดกองเชียร์นักเตะก็อาจจะขาดกำลังใจได้ครับ
ทีมชาติไทยจะลงเตะนัดที่สองของกลุ่มบี
ต้อนรับอินโดนีเซียที่ราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
คิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนนักฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก

ได้เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมแล้วที่การกีฬาแห่งประเทศไทย

กล่าวว่าทีมชุดนี้มีเวลาเตรียมตัวแค่สามสัปดาห์
จึงต้องเน้นทุกอย่างทั้งเกมลุกและเกมรับ

เพื่อให้เข้าใจระบบและวิธีการเล่นให้มากที่สุด
เพราะคู่แข่งร่วมสายอย่างเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซีย
มีการฝึกซ้อมก่อนไทยเป็นเดือนนะครับ
ทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซียมาเลเซีย
เมียนมาร์และเวียดนามนะครับแข่งขันในระบบลีก
เพื่อหาอันดับ หนึ่งถึงสาม ไปเล่นรอบสุดท้ายที่อิราณ
ในเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ
จะกลับมาแข่งขันนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้
ทั้งเจ็ดคู่หลังจากหยุดพักให้ทีมชาติไทย
ไปคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบสี่
คู่ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสด
นะครับการท่าเรือเจอกับสุราธานี
อันดับสองเจออันดับสามเวลาสิบสี่นาฬิกา
โมงเย็นนะครับก็มีมเกษมบัณฑิตเจอกับบางกอกซิตี้

และ สิบแปด นาฬิกานะครับศรีปฐุมเจอกับศรีสะเกษ